เป็นกล้องหน้ารถสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะฮะ
คือมีชายแต่งกายคล้ายตำรวจสองคน
มาจี้ชิงรถผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้นะครับ
ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าจัดจี้ตัวผู้ชายคนนี้ไป
ผู้ชายคนนี้ถูกจี้ถูกลากขึ้นรถ

สุดท้ายนะคนแต่งกายคล้ายตำรวจนะ

คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ

แต่ไปตะลุมบอลอยู่กับประชาชนทำไมตรงนั้นนะครับ

ผู้เสียหายในคลิปคนที่ถูกรุมเนี่ยนะฮะ
ถูกคนที่แต่งกายคล้ายตำรวจ
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอม
ขับรถเก๋งสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและรถจักรยานยนต์มาดักขวางทางเอาไว้
หลังจากนั้นก็นำตัวของผู้ชายที่คนแต่งกายคล้ายตำรวจตะลุมบอลกันอยู่
ค่ะ นำขึ้นรถไปทันทีนะครับ เห็นบอกว่ามีมัดมือมัดเท้าด้วยเหรอ
ใช่ฮะใช้ไอ้เครื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ยนะจี้มัดมือมัดเท้า
ก่อนจะลากขึ้นรถแล้วก็ทำร้ายร่างกายบนรถจนกระทั่งมาถึงสี่แยกไฟแดงอนุชนนะครับ
ปรากฏว่าผู้ชายคนที่เนี่ยเสื้อถูกถอดออกเนี่ยนะเออ
สามารถที่จะหนีลงมาจากรถ ขอความช่วยเหลือกับตำรวจจริงไว้ได้ ค่ะ อา
กลุ่มนี้คือตำรวจจริงนะเออนะครับแล้วทีนี้นะฮะ
พลเมืองดีเป็นคนถ่ายคลิปเมื่อกี้ไว้นะครับแล้วก็เอามาให้ตำรวจในการตรวจสอบเรื่องราวทั้งหมด
ตำรวจต้องไงคุณประติดประต่อเรื่อง ตำรวจสภ.ท่ามะกานะฮะ
ได้รับแจ้งเรื่องนี้ก็เลยวิทยุสกัดจับรถกระบะโตโยต้าบรีโวสีบรอน
ทะเบียนนครสวรรค์ของผู้เสียหายซึ่งอย่างที่บอกไปผู้เสียหายเนี่ย
เป็นนุ่มขายน้ำเต้าหู้ ขับรถมาทางนี้พอดีถูกชิงรถไปแบบนั้น
ขโมยรถออกไปนะครับพบว่ารถโตโยต้าวีโก้รีโวสีบอลเนี่ยนะฮะ
ขับหลบหนีใช้เส้นทางจากอำเภอธามกามุ่งหน้าอำเภอด่านมะขามเตี้ย
แล้วก็วกเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีผ่านหน้าสารากลางจังหวัดกาญจนบุรี

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ส่วนผู้ชายที่สามารถหลบหนีออกมาจากรถคันนั้นได้
ว่าจริงเป็นรถของตัวเองฮะถูกจี้ชิงทรัพย์ไปเนี่ยนะฮะ

ล่าสุดนะตำรวจก็ได้ชื่อแล้ว
ของผู้ชายคนที่เป็นผู้เสียหายแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
ก็คือนายจีรวัตรชำนาญเวทอายุ ยี่สิบห้า ปีเล่าให้ฟังบอกว่า
จริงผมมีอาชีพนะขายน้ำเต้าหู้ที่ตลาดนะฮะ
ระหว่างทางกลับบ้านนะคุณ
ไปเจอรถจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดขวางทางเอาไว้
ก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุ
เพราะว่ามีรถยนต์อีกคันก็จอดดักหน้ารถจักรยานยนต์เอาไว้

แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายแต่งกายคล้ายตำรวจสองนายเมื่อกี้
เดินมาเอาไฟฉายส่องกระจกรถผมให้ผมลดกระจกลง
แล้วอยู่นะเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าจะมาจี้ผม

ปรากฏเขาก็เลยตะลุมบอลผมแบบนั้น
ผมงงมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม
แล้วเขาต้องการอะไรนะฮะโชคดีที่พลเมืองดีเนี่ยสามารถที่จะช่วยไว้ได้ทันแล้วเขาเนี่ยถูกจี้ขึ้นไปบนรถนะนะถูกทำร้ายร่างกายบน
ออกมาได้คือตอนรถจอดเขารีบเปิดประตูวิ่งหนีออกมาได้
ขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีจนกระทั่งตำรวจมาเจอเขานะฮะ
พอดีว่ามีแบบว่ามีคนมีรถคัน
ตอนที่เขาช็อตผมผมก็สู้กับเขาอยู่อีกคนนึง
ก็บิดกุญแจออกแล้วก็เปิดรถ
แล้วผมก็แบบแบบว่าปัดแบบปัดตู้
ที่ว่าเขาจะช็อตผมก็สู้กันมาจนข้างล่างสู้กันแบบ

กันนะนะ เพราะว่าเขา
เขาเขาก็จี้คนนึงก็จี้คนนึงก็กด
ผมก็สู้สู้เขามาประมาณผมเห็น
จริงๆสองคนครับ
เออนะฮะเขาบอกโอ้โหโชคดีเขาผมมันหลุดออกมาเองได้นะครับ
แล้วก็ยังมีพลเมืองดีเขาทั้งถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานได้นะครับ
ตอนนี้ทรัพย์สินผมเนี่ยก็คือเงินสด สามพัน บาทนะฮะ
โทรศัพท์มือถือแล้วก็รถของผมเนี่ย
ที่คนแต่งกายคล้ายตำรวจขับรถหลบหนีไป
อันนี้เป็นรถของผมนะเผื่อใครเจอแจ้งเบาะแสให้หน่อยนะฮะ
ทะเบียนขอไข่ขอไข่สองห้าเก้าศูนย์นครสวรรค์เนี่ยนะครับ
รถคันนี้เพิ่งถอยมาเมื่อต้นปีเองคุณ
ใช่ฮะผมยืนยันเลยผมไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใครมาก่อนนะฮะ
ฝากตำรวจจริงนะช่วยติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีหน่อย
เพราะไม่รู้ว่าสองคนนั้นเป็นตำรวจปลอมหรือเปล่า
เออแต่งกายเขาบอกว่ามันก็แบบว่าก้ำกึ่งอะ

นี่พอเราจะถามตำรวจตำรวจยังไงนะประชุมอยู่

เราเดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ